จากกระแสในเรื่องของการขึ้นทะเบียนโขนเป็นมรดกโลกของกัมพูชา
ก็ทำให้มีการสนใจกันในเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ
ซึ่งนักวิชาการหลายคนก็ระบุตรงกันนะครับว่า
โขนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมร่วมของอาเซียน
ที่แต่ละชาติก็มีการนำไปประยุกต์ตามแบบฉบับของตัวเอง
จนเป็นเอกลักษณ์ประจำชาตินะครับ
ขณะที่ประเทศไทยก็เตรียมที่จะขึ้นทะเบียนโขนเป็นมรดกทางภูมิปัญญา
ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้เกณฑ์การพิจารณาตามหลักสากล
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
นี่มันคือการปรับเปลี่ยน ให้มันเป็นไปตามของสังคมของภูมิภาคนั้นๆนะครับ
นี่คือลักษณะเด่นที่ไทยเราเอามาทำ

ลาวก็ทำพม่าก็ทำมาลายูก็ทำ

มุมเวียน

ขึ้นทะเบียนโขนให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
โดยยอมรับว่าโขนไม่ได้เป็นสมบัติของชาติใดชาติหนึ่ง
แต่เป็นวัฒนธรรมร่วมของสุวรรณภูมิอุสาคเน
จึงไม่แปลกที่ดนตรีและนาตสินของประเทศเพื่อนบ้าน
จะมีลักษณะคล้ายคลึงกัน
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือ
สมบัติร่วมของมนุษยชาติในภูมิภาคนี้
นะครับดังนั้น
ใครจะบอกว่าเออฉันจะขึ้นทะเบียนเรื่องนี้ฉันจะขึ้นทะเบียนเรื่องนี้
อยู่ที่ว่าเมื่อคุณบอกว่าคุณเป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้แล้ว
คุณได้ทำอย่างไรกับมัน

นะครับคุณรักษาไว้ไงคุณสืบทอดมันยังไง
ความคิดเห็นดังกล่าวสอดคล้องกับประวัติความเป็นมาของโขน
ว่าเข้าสู่ไทยผ่านวรรณกรรมอินเดียรามายณะ
ในรูปแบบของไทยชื่อว่าวรรณกรรมรามเกียร
เมื่ออายุทยาล่มสลายวรรณกรรมก็ศูนย์หายไปด้วย
กระทั่งสมัยรัชกาลที่หนึ่งทรงกรอบกู้บ้านเมือง
และโปรดเกล้าให้รวบรวมวรรณกรรมรามเกียรติ์

ครูโขนยอมรับว่าในความเหมือนย่อมมีความแตกต่าง
ระหว่างโขนไทยและโขนกัมพูชา
ซึ่งโขนไทยจะมีองค์ประกอบการรำโขนที่สมบูรณ์
กระบวนการไล่รำท่วงท่าซับซ้อน

เน้นท่ารำที่ยึดตามแบบจารีตประเพณีโบราณ
แต่ละที่ก็มีแบบแผนของแต่ละที่เหมือนกันนั่นแหละ
แต่ว่าของเราค่อนข้างที่จะมีระบุแบบแผน

การศึกษาและการค้นคว้าอย่างชัดเจน
อย่างนี้เป็นต้นนี่คือของโขนไทย
ที่ปรึกษากระทรวงวัฒนธรรมระบุว่า
เกณฑ์การคัดเลือกรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรม
ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ

หนึ่งต้องเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ที่จับต้องไม่ได้ตามที่นิยามไว้

และสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม

สาม มีมาตรการรักษาและส่งเสริม
มรดกทางวัฒนธรรมนั้นๆ
ต้องมีส่วนร่วมของชุมชน
และ ห้า เป็นรายการที่อยู่ในอาณาเขตของรัฐภาคี
การทำบันทึกหลักฐานเนี่ย เขาในระดับนานาชาติเนี่ย
เขาสนับสนุนให้ปรับปรุงบ่อย
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราบันทึกเอาไว้เมื่อปี สองพันห้า

เพราะว่ามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องได้จะเป็นประเพณีต่าง
ชาวบ้านเขาก็ปรับเปลี่ยนของเขา ไปตามไปตามกาลสมัย
สำหรับประเทศไทยขนาดนี้อยู่ระหว่างกระทรวงการต่างประเทศ
เสนอชื่อขอเข้าร่วมภาคีอนุสัญญา
ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโก
ซึ่งคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ทันที
หลังเข้าร่วมไม่เกินสามเดือนนี้
จากนั้นจะเตรียมขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญา ห้า รายการ
คือโขน นวดแผนไทย โนรา มวยไทย และสำรับอาหารไทย
โดยจะผลักดันได้ปีละหนึ่งรายการ
เริ่มจากโขนพิจารณาเป็นรายการแรกในเดือนมีนาคมปีหน้า
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน